ไปหาปลากับเพื่อนเขาระหว่างที่เขาเดินย่ำไปย่ำไปจะไปจับปลา
เหยียบเหล็ก ทะลุฝาเท้าขึ้นมา สุดท้ายขึ้นมาจากน้ำไม่ได้ อืม อุ้ย
กู้ภัยต้องไปช่วยคือเขาไม่ไหวแล้วเพราะว่าเหล็กมันเสียบเท้าคาอยู่แบบนั้น
แล้วตัวก็อยู่ในน้ำแบบเนี้ยโอ้โหกู้ภัยต้องต้องพยายามเพราะว่า
ถ้าเกิดดึงตัวขึ้นมาเขาก็บาดเจ็บนะฮะ
แล้วเหล็กมันอยู่ใต้น้ำเท้าเขาก็อยู่ใต้น้ำ
ทำยังไงดีคุณผู้ชมนะฮะตำรวจสภปากเกร็ดครับ
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกเหล็กเสียบเท้าอยู่ในคลองบ้านใหม่
อันนี้คือซอยวัดโพทองบนนะครับตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ก็โอ้โหให้กู้ภัยมาคุณผู้ชมคือกู้ภัยต้องใช้ อุปกรณ์ดำน้ำอะ
ดำลงไปเพื่อเอาตัดเหล็กอยู่ใต้น้ำเพื่อเอาเอาตัวคนเจ็บขึ้นมาครับ
คือตรงที่ประสบเหตุเนี่ยไปเจอในน้ำจันดีอายุ ยี่สิบเก้า ปีเขาเป็นแรงงานชาวเมียนมา
ยืนอยู่ในน้ำบอกโอ้ยช่วยผมหน่อยขาผมเนี่ยเหล็กเสียบผมอยู่เนี่ยผมเอาขึ้นมาไม่ได้
กู้ภัยต้องใส่ชุดประดาน้ำลงไปนะฮะมุดลงไปแล้วเอาครีมไปตัดเหล็กออก
เพราะเหล็กมันอยู่ใต้น้ำอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นเหล็กที่โผล่ออกมาจากการทำพนังกั้นน้ำที่เป็นเขื่อนปูนซีเมนหรือเปล่า
ซึ่งเหล็กเนี่ยมันมันดึงขึ้นมาไม่ได้ต้องตัดอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าการเอาตัวคนเจ็บขึ้นมามันยากลำบากมาก
ต้องตัดเสร็จปุ๊บเอาเรือไปเนี่ยเรือนี้แล้วก็เอาร่างของคนเจ็บเนี่ยพยุงใส่เรือ
แล้วเอาเรือเนี่ยพยายามที่ไปเข้าฝั่งเพื่อให้จุดที่ตลิ่งกับน้ำเนี่ยมันมีช่องว่างน้อยที่สุด
เพื่อที่จะเอาตัวขึ้นมาได้สุดท้ายเอามาได้สำเร็จนะฮะแต่ว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความยากลำบาก
คนที่ไปด้วยกันกับคนเจ็บ ชื่อว่าในตรีเหมียนนะฮะก็เป็นเพื่อนชาติเดียวกันก็บอกว่า
แล้วก็มีเพื่อนอีกสิบคนมาทอดแหหาปลากันในครอง
พลาดท่าไปเหยียบเหล็กแล้วเอาขาขึ้นมาไม่ได้

ตอนแรกเขาแห่นี่มันติดกับ ปูนที่อยู่ข้างในน้ำ

จะลงไปแกะเอา แพร่ขึ้นมา
แล้วก็เวลาเข้าไปข้างล่างแล้ว
คามันจะจมน้ำแล้ว
มันไงไม่รู้มันไปโดนหินกับเหล็กอยู่ข้างในน้ำ
สุดท้ายนำขึ้นมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลล่าสุดอาการปลอดภัยนะครับ
อุทาหรณ์นะจะลงไปหาปลาก็ระวังกันด้วยแล้วกันครับ
โชคดีที่ปลอดภัยไม่เป็นอะไร ไม่จมน้ำจมท่าไปนะคะ อืมครับ